คุณป้าคนนึงนะคะอายุอนามแกห้าสิบสี่ปีแล้ว

รับจ้างเกี่ยวย่าให้กับนายจ้างคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบหกปี

ทำงานให้ครบตามกำหนดวันแล้วแต่ได้เงินค่าจ้างไม่ครบ
พอไปทวงปรากฏว่านอกจากจะไม่ได้เงินแล้ว
จะโดนข่มขืนโดนปลุกปล้ำโดนใช้กำลังโดนจิกหัวโดนล็อกคอ
โอ้โหต้องใช้ไหวพลิบทุกอย่างเท่าที่มีมาตลอดทั้งชีวิตนะคะ

ยังโดนข่มขู่ด้วยนะว่าจะโดนแจ้งความกลับฐานลักทรัพย์

อะ ขออนุญาตใช้นามสมมุติกันละกันนะคะ
นางหนุ่ยอายุห้าสิบสี่ปีเป็นผู้เสียหาย
มาแจ้งความกับตำรวจภูทรห้วยราชจังหวัดบุรีรำวันที่สิบสองกันยายน
บอกว่านายภูลนี่ก็นามสมมุติเหมือนกันนะ
เป็นนายจ้างวัยเจ็ดสิบหกปีคมขืนเธอค่ะ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านสโหนอำเภอห้วยราช
เราก็ส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวไปสอบถามเรื่องนี้จากผู้เสียหายเลย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอไปรับจ้างเกี่ยวย่าในนาให้กับนายภูล
ตอนกลางวันก็เจอกับนายภูลในภูลบอกว่า
เดี๋ยวไปเกี่ยวย่าให้ในนาอีกฝั่งเพิ่มหน่อยนะ
แล้วเดี๋ยวไปเอาเงินค่าแรงวันละสามร้อย
วันก็หกร้อยบาทเดี๋ยวให้ไปเอาที่บ้าน
จ่ายมาล็อตแรกสองร้อยบาทอืมมันขาดไปสี่ร้อย
รอแล้วรอเล่าไม่ได้เงินสักทีตกค่ำก็เลยไปทวงค่าแรงที่บ้านในภูล
ปรากฏว่านายภูลชักชวนบอกมาเอาเงินในบ้านสิ
ให้เข้ามาในบ้านจากนั้นขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
พอเธอปฏิเสธก็จิกหัวล็อกคอเลยค่ะ
แล้วมีข่าวออกมาโดยบอกว่าเธอเป็นโรคร้ายทำให้คนรังเกียจ
บอกว่าไม่ใช่เลยไอ้เรื่องประเด็นโรคร้ายเนี่ย
มันคือไหวพลิบที่เธอใช้หลอกล่อในภูล
เพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์ตอนนั้น
เธอบอกว่าตอนที่กำลังจะถูกข่มขืนนะ
เธอบอกว่าเนี่ยเธอเป็นโรคร้ายขอไปหาถุงยางอนามัยก่อน

ถูกต้องไปฟังเรื่องราวจากเธอกันหน่อยค่ะ
พอเข้าไปปุ๊บแค่ก้าวเดียวเขาก็ปิดประตูล็อกกรอนเลย
เพราะว่าให้กูทำก่อนถ้าไม่ได้ทำกูกูไม่ให้เงินมึง
ฉันคิดว่าตัวเองอยู่ในอันตรายแล้ว

ว่าฉันทำยังไง
จะทำยังไงจะจะยังไงมึงอะ

มึงต้องให้กูทำก่อนอืม

ให้เงินมึงถ้ามึงร้องกูจะฆ่ามึง
ไอ้ที่ไอ้ข่มขืนฉันไม่กลัว
กลัวแบบว่าเขาฆ่าฉันแล้ว

เลยว่าพี่อย่าเพิ่งทำฉันเลย
ขอร้องฉันเป็นโรคอันนี้

มีทุกอย่างนี้เอ้ยแกก็เลย
ปล่อยมือตรงนี้ปล่อยมือตรงนี้ฉัน
เลยได้โอกาสวิ่งรอบไปไม่ใช่รอบ

กลัวอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเกิดเรื่องอย่างนี้มาแล้ว

เช้ากินข้ามฉันไม่มีอะไร
คือเขาบอกว่าวิ่งหนีอยู่ภายในบริเวณบ้านที่มันค่อนข้างกว้างเป็นชั่วโมงอะค่ะ
กว่าจะหลุดรอดมาถึงสถานีตำรวจเพื่อแจ้งความได้
ทีนี้เธอยังเล่าต่อด้วยว่าพอเกิดเหตุเธอรีบไปแจ้งความ
กลายเป็นว่าถูกในภูลนายจ้างที่จะข่มขืนเธอกับภรรยา
เป่าประกาศให้ชาวบ้านเข้าใจว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้นะเป็นโรคร้าย
แล้วก็ไปกล่าวหาว่าเธอไปรักทรัพย์ในบ้านเขาทำให้เธอตกเป็นประเด็นสังคม
มันที่รังเกียจอีกเธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย
ไม่มีใครจ้างงานด้วยชีวิตก็ลำบากไปไหนก็ยังหวาดภาวะอยู่
ตัดสินใจไปตรวจร่างกายนะคะแล้วก็นำเอกสารการตรวจจากแพทย์โรงพยาบาลห้วยราช
ที่ถูกระบุเอาไว้ว่าเธอถูกล่วงละเมิดจริงไปยืนยันกับทางตำรวจ
คือเขาบอกว่าตอนที่โดนล็อกคอเข้าไปในบ้านเนี่ยเขาเอามือข้างซ้ายล็อกคอ
ส่วนมือข้างขวาเนี่ยล้วงเข้าไปที่อวัยวะเพศเลย
ถอดกางเกงของเธอออกแล้วก็พยายามจะปลุกปล้ำตรงนั้น
ไม่ใช่คนอื่นคนไกลของนายภูลเลยนะคะ มีศักดิ์เป็นสะใภ้ของภรรยานายภูล
คือสามีของนางหนุ่ยเนี่ยเป็นน้องชายคนละแม่กับภรรยาของนายภูล
พูดง่ายก็คือสองคนนี้จริงก็จะว่าเกี่ยวดองเป็นญาติกันก็ได้อะ

เคยมีปัญหาเรื่องมรดกกับภรรยาของนายภูล
เครียดและผูกคอตายไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เหลือเธอกับลูกชายวัยสิบหกปี
ที่ป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
และเป็นผู้พิการทางการได้ยินหรือว่าหูตึงเพียงลำพัง
ชีวิตก็ลำบากต้องหาเลี้ยงลูกต้องหาเลี้ยงชีพแล้ว

ด้านนางเกษตรกองรำวัยห้าสิบแปดปีผู้ใหญ่บ้าน

บอกว่าเบื้องต้นเชื่อเรื่องเล่าของนางหนุ่ยนะ

พอหลังเกิดเรื่องวันที่สิบเอ็ดกันยายน
ก็ประสานไปยังผู้ใหญ่พรานที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน

ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเอง

ก็เลยต้องให้แยกย้ายกันไปก่อนค่ะ

ถ้างั้นผมก็คือรู้ว่า
คนนี้ไม่ฟังเหตุผล

ก็เคยถูกโดนด่ามาแล้ว
อย่างนี้คือด่าไม่มีเหตุผล

โดนพี่ใหญ่ทางนี้ก็โดน

ถึงโรงพักไปด่าที่โรงพักอีก
ก็สรุปก็เคยเคลียร์กันไม่ได้

เรื่องนี้เพื่อความเป็นธรรม
เราก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถาม
ทางฝั่งในภูลกับภรรยานะคะ

ตามจนเจอไปถึงบ้านค่ะ
ทีนี้ค่ะทางฝั่งของในภูล
เขาให้ข้อมูลอีกแบบนึงเลยนะ

ไม่ได้ไปข่มขืนนางหนุ่ยแม้แต่นิดเดียว

จะไปมีแรงไปใช้กำลังข่มขืนอะไรกับใครเขา

ในภูลเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

มีเงินอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย บาท
แล้วก็นำเงินค่าแรงที่ไปจ้างเกี่ยวย่าในนา
ให้นางหนุ่ยถึงบ้านด้วยซ้ำ
บอกว่าเอาไปก่อนสี่ร้อยนะ
ส่วนอีกสองร้อยรอภรรยากลับมาก่อน
เหลือเงินกลับบ้าน สี่พันสามร้อย บาท

ลูกชายก็มาบอกว่าเห็นนางหนุ่ยเดินเข้ามาในบ้าน
จากนั้นนางหนุ่ยย้อนกลับมาอีกรอบด้วยอาการเมา

ในภูลบอกว่าผมนี่แหละช่วยเขาพยุงเขาขึ้นมา
ไม่ได้ไปทำอะไรนางหนุ่ยเลย

ภรรยาของในภูลก็บอกว่า
หนุ่ยเนี่ยมีศักดิ์เป็นน้องสะพ้ายจริงนะ
ก็แบบดองกันเป็นเครือยาดกันนี่แหละ
ที่จ้างมาทำงานก็เพราะสงสาร
ไม่คิดเลยว่าจะมากล่าวหามาใส่ร้ายกันแบบนี้

ภรรยาของนายภูลบอกว่า
ก็นางหนุ่ยอะเป็นเมียน้องชายเขาอะ
เขาพาน้องชายไปตรวจแล้วมันพบเชื้อจริง

คิดสั้นฆ่าตัวตายก็เพราะไปติดเชื้อจากนางหนุ่ยนี่แหละ
โอ้โหนี่หนังคนละม้วนเลย

ไม่ใช่ไม่ได้มาเอาเลย ไม่ได้บอก ไม่ได้บอก ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกเลย ให้ให้พี่นางเลย มาก่อนตาแกว่าอย่างนี้ หรือให้ยายมาก่อน
เอากับยายเลยอย่างนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้แตะต้องลูกก็อยู่นี่เห็นหมดทุกอย่างที่มันมาล้มมาอะไร
คือได้เข้าไปในห้องไหมหรือว่าเข้าไปในบ้านไหม ไม่ได้เข้าเลย แล้วเขาอยู่ตรงไหน แต่มันขโมยเงินก่อนไปก่อนเลย มันขโมยเงินไปรอบหนึ่งแล้ว
ไม่ได้เลยไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาก็ตอนเที่ยงนั่นมันมาร่มที่สองครั้งที่สองนี่
มันมาเข้ามาเนี่ยเกือบเที่ยงแล้ว
ยายก็บอกว่าใครจะกล้าทำเอง

นาดเองมากินน้ำกลับบ้านยังไม่กล้ากินแก้วดินมันเลย

ไปตรวจตอนแรกเป็น

ยายว่ามันขนาดมันมาปองร้าย

ผู้กำกับการสพห้วยราชบอกว่า
ทั้งผู้ที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นผู้ก่อเหตุ

ฝ่ายให้การคือเล่าเรื่องของตัวเองทั้งคู่

ก็คือข้อมูลแบบโอ้โหไปกันคนละเรื่องไม่ตรงกันเลย
กลับตลปัดแต่จากการสอบปากคำพยานหลายปาก
รู้มาว่าทั้งสองคนนายภูลและนางหนุ่ย
ชอบดื่มเหล้าทั้งคู่นะคะดื่มกันทั้งคู่เลย
และประเด็นผลการตรวจของแพทย์ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอเอกสารฉบับ
ที่จะสามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนอีกครั้ง
สรุปแล้วถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงไหมอย่างไร
รอความชัดเจนจากผลการตรวจก่อน

เพราะว่าตอนนี้เราก็มีข้อมูลจากทั้งสองฝั่ง